ที่ดูยังไงยังไงคนก็บอกว่าเนี่ยคล้ายกับเศียรพญานาคเลยนะคะ และไปอยู่ที่หลังบ้านหลังหนึ่งที่บ้านดุงอุดรธานีแล้วที่สำคัญเนี่ยนะตัวเลขเนี่ยหลายเลขเนี่ยตรงกันทั้งเลขก้านธูปก็ดีบ้านเลขที่ก็ดีแล้วก็อายุของเจ้าของบ้านเนี่ยเกือบจะตรงกันหมดเลยและหน่อไม้รูปร่างแปลกอันเนี้ยนะคะ เออ ครับ